มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่ชนบุรีมีอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อเบรกแตกพุ่งชนท้ายรถโม้ปูน
คนขับบาดเจ็บติดอยู่คาซากรถนะครับต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำตัวออกมา
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนายบุญส่งโลหะตระกูลอายุ สี่สิบห้า ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บขาติดอยู่บริเวณคอนโซลหลังขับรถพ่วงชนท้ายรถโม้ปูน
บนถนนสายอินโดจีนมาบเอียงแหลมชะบังหมู่หนึ่งตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาช่วยเหลืออยู่นาน สิบห้า นาที จึงสามารถนำตัวออกมาได้สำเร็จ
พบว่ามีบาดแผลที่ปากและใบหน้าก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุรถพ่วงขับตามหลังรถโม้ปูนแต่รถโม้ปูนเบรกกระทันหัน
ทำให้รถพ่วงเบรกไม่ทำงานจึงพุ่งชนท้ายรถโม้ปูนอย่างจัง
เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนกำแพงบนถนนประปาแหลมฉบัง
มุ่งหน้าวัดต้นมะม่วงในพื้นที่ตะบนทุ่งสุขลา
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีทำให้เกิดไฟลุกไหม้ทั้งคัน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำดับไฟประมาณ สิบห้า นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เพราะดีที่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บมากนักตำรวจสอบปากคำคนขับรถเก๋งพบว่า
สาเหตุเกิดจากยางล้อหน้าระเบิดทำให้เสียหลักพุ่งชนกำแพง
จนเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น ที่จังหวัดลำปางเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำบนถนนสายลำปางเด่นชัย
ตะบนพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางทำให้รถเก๋งตกร่องกลางถนนพังยับเยิน
ล้อรถและกันชนหลุดออกมาจากตัวรถกระจายเกลื่อนถนนหลังเกิดเหตุกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
ไม่พบคนขับอยู่ในรถจึงเดินค้นหาอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ก่อนจะพบศพนายวทัญญูดิดประยูนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อยู่พงหญ้าใกล้ต้นไม้ข้างทาง
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายไปเล่นสนุกเกอร์กับเพื่อนในตัวเมืองลำปางและกำลังขับรถกลับบ้าน
คาดว่าขับรถมาด้วยความเร็วพอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพลิกคว่ำ
และผู้ตายไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยจึงกระเด็นออกจากตัวรถ
ผู้ภัยเร่งปั๊มหัวใจยื้อชีวิตผู้บาดเจ็บสองคนหลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกันกลางสะพานข้ามคลองประปา
ถนนสงประพามุ่งหน้าแยกศรีสมานเขตดอนเมืองกรุงเทพแต่สุดท้าย
นายเจษดาสมบัติสิริมงคลอายุ ยี่สิบแปด ปี พนักงานส่งพัสดุเอกชน
และนายนิรันดิคำแพงศรีอายุ สามสิบห้า ปี พ่อค้าขายยำกุ้งเต้น
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายนิรันดร์พ่อค้าขายยำกุ้งเต้น
ขี่รถย้อนสอนเพื่อจะกลับบ้านย่านดอนเมืองพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
นายเจษดาขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนปกติจึงพุ่งชนกันอย่างจัง
จนทำให้ทั้งสองคนเสียชีวิต